พาไปดูอยากสวยแต่ไม่ลงทุน
เป็นร้านเสริมสวยที่จังหวัดบุรีรัมย์เขาบอกว่าตอนนี้หวาดผวาเลยนะ
ลูกค้าแสบรายนี้นี่นะคะเข้าไปในร้านเสริมสวยตะเวนไปหลายร้านเลย
เข้าไปเสร็จไปทำผมไปสระใดไปต่อผมไปทำสี
ก่อนออกอุบายว่าขอไปหยิบโทรศัพท์ในรถก่อนนะ

การเพียรเจ้าของร้านเสริมสวยเมซาลอน
ตั้งอยู่ในอำเภอนางรองหนึ่งในร้านเสริมสวยที่ถูกลูกค้าชักดาบเล่าว่า
คือต้นเดือนที่ผ่านมามีลูกค้าผู้หญิงหน้าตาดีทีเดียวค่ะ
ขับรถเก๋งสีขาวมาต่อผมตกลงราคากัน สามพัน บาท ผมเดิมของลูกค้าเป็นสีทอง
แต่ผมที่ทางร้านต่อให้เป็นสีดำลูกค้าเลยให้ช่างเนี่ยทำสีผมให้ใหม่
เป็นสีน้ำตาลแดง การต่อผมใช้เวลา สาม ชั่วโมงก็เริ่มกันตั้งแต่บ่ายสามโมงไปจนถึงหกโมงเย็น
ต่อผมเสร็จทางร้านเตรียมผสมสีเพื่อจะทำสีให้ ลูกค้าเนี่ยบอกว่าพี่เดี๋ยวไปหยิบโทรศัพท์ในรถก่อนนะ
เธอก็รออยู่สักพักอะค่ะเอ๊ะทำไมไปนานจังไม่เห็นมาสักทีหนึ่ง
ออกไปดูแม่ก็เห็นว่าลูกค้าขับรถออกไปแล้วทีนี้ถัดมาอีกวันก็มีลูกค้าทำผมที่ร้าน
เล่าว่ามีร้านทำผมแถวแถวบขสนางรองก็โดนลูกค้าแสบขับเก๋งสีขาวมาสะใดเหมือนกัน
พอทำผมเสร็จอ้างว่าจะไปหยิบเงินในรถแล้วก็หายไปเลย
คือถูกชักดาบในลักษณะเดียวกันเลยอะค่ะ
มาติดต่อว่าอยากต่อผม อ่าเขาถามว่าราคาเท่าไหร่
ก็บอกว่า สามพัน บาทเขาก็หยิบเลยโดยที่ไม่ต่อราคา
ก็บอกว่าจะเอาอันนี้แหละค่ะแต่ว่าจะทำสี
พอต่อเสร็จเขาก็บอกว่าให้หนูไปส่งสี
ซึ่งบอกว่าเอาสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มไปให้ผสมสีแดงไปนิดนึง
เขาจะเอาเป็นน้ำตาลแดงเขาว่าอย่างนี้
แล้วพอหนูใช้เวลาบีบสีประมาณแป๊บเดียว
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวหนูไปเอาโทรศัพท์ในรถก่อนแล้วก็หายไปเลยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นอีกสองวันก็มีลูกค้ามาสระผม
ก็เล่าว่าเมื่อวานที่ไปทำผมอยู่ร้านทางบกษ.
เขาก็บอกว่ามีลูกค้าขับรถเก่งสีขาวผู้หญิงหน้าตาอย่างนี้อย่างนี้
สระผมสระผมเสร็จก็บอกว่าเนี่ยเพิ่งต่อผมมาสามพันค่ะ
พอเขาจะเสร็จก็บอกว่าไปเอาเงินในรถก็หายไปอีก
เนี่ยเนี่ยเล่ามาสองร้านแล้วนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ
ยังมีอีกนะคะไปหลอกร้านทำผมชื่อว่าร้านเสริมสวยอุ้ม
เนี่ยอยู่ในอำเภอนางรองเหมือนกันถูกหลอกแบบเดียวกันเลยค่ะ
นางสาวกันทพรศรีสมรสอายุสามสิบปีเจ้าของร้านเนี่ย
เล่าว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีลูกค้าหญิงเข้ามาที่ร้าน
มาติดต่อขอทำผมเป็นสีดำลักษณะเนี่ยเป็นผมสองชั้น
ผมจริงในสีทองส่วนผมที่ต่อมาเนี่ยเป็นสีดำ
น่าจะมาจากร้านแรกอะค่ะยังไม่เสร็จไงมาต่ออีกร้านหนึ่ง
ให้เขาทำให้ นะคะเธอก็เลยเดินเข้าไปหลังร้าน ค่ะ
อุปกรณ์ทำผมสองนาทีเท่านั้นแหละกลับมาที่หน้าร้าน
แปลกใจไม่เห็นลูกค้าแล้วตรวจทรัพย์สินในร้านอ้าว
หยิบกระเป๋าตังค์ที่วางไว้เนี่ยเอาไปด้วย
หายไปสามพันกว่าบาทได้นะคะก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่
โรงพักนางรองก็เลยทราบว่าไม่ใช่แค่ร้านเธอร้านเดียวนะ
ในอำเภอนางรองเนี่ยพากันส่งข้อมูลทางไลน์
เตือนต่อๆกันนะคะ เพราะว่ามีมิจฉาชีพแบบนี้อยู่ในพื้นที่ก็ให้ระ